เป็นพิธีไหว้ครูในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่าง
เห็นเขาบอกว่าที่นี้น่ะมีที่คนเนี่ยเหมือนกับว่าอาการแปลกๆเกิดขึ้นด้วยนะครับ
วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปดูพิธีไหว้ครูที่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์
ระหว่างทำพิธีเหล่าสาธุชนมีอาการประหลาด

อาการจะประหลาดขนาดไหนไปดูกันเลยครับ
ไปดูพิธีไหว้ครูที่วัดทับกฤษเหนือในจังหวัดนครสวรรค์ก่อนเลยครับ
พิธีนี้ช่างดูขลังอะไรขนาดนี้คุณผู้ชมครับ
ที่วัดทัพกิจเหนืออำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์
โดยมีพระครูนิเวศบวรกิจเจ้าอาวาสเป็นเจ้าของสถานที่

แต่ในขณะทำพิธีมีชาวบ้านเกิดอาการประหลาด
พร้อมแสดงท่าทางแปลกไม่เหมือนกัน
คนแรกนั่งพับเพียบสั่นไปทั้งตัว
แล้วยกมือขึ้นไหว้ในอากาศเหมือนไหว้ครูบาอาจารย์
ส่วนอีกคนทำท่าทางเหมือนคนแก่
เดินหลังค่อมพร้อมกับสูบบุหรี่ที่เดียวหลายมวล
และคนสุดท้ายทำท่ายกมือแหวกไหว้
เหมือนพญานาคกำลังว่ายน้ำอยู่
ซึ่งอาการแบบนี้เรียกว่าองค์ลง
ซึ่งเป็นผลของการที่ตั้งจิตตั้งมั่นศรัทธา
ในครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้
และได้แสดงออกมาในขณะที่จิตเกิดอารมณ์ปีติ
หรือความอิ่มเอิบใจนั่นเอง
ไปดูคนองค์รงต่อกันที่อุทยานปู่ฤษีนารอด
ในพิธียกพ่อแก่และครอบครู

นี่คือพิธีกรรมยกพ่อแก่ที่ถูกจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี
ที่อุทยานปู่ฤษีนารอด
อำเภออูทองจังหวัดสุพรรณบุรี
ในทุกครั้งที่มีการจัดพิธียกพ่อแก่

อาจารย์พลพยัคฆราชจะมีเหล่าลูกศิษย์ลูกหาจากทั่วทุกสารทิศที่ศรัทธาเดินทางมาร่วมพิธี
ระหว่างทำพิธีสวดเชิญหลวงปู่ฤาษีนารอดยอดพระปิฎกกันไตรผู้ที่เป็นครูของฤาษีทั้งหมด
คนในพิธีต่างมีอาการแปลกคล้ายคนของขึ้นหรือองค์ลงทำให้กรีดร้องและตัวสั่น
จนทำให้คนที่มาร่วมพิธีนี้เกิดอาการขนลุกไปตามตามกัน
แต่หลังจบพิธียกพ่อแก่นั่นก็ต้องบอกว่าคนที่มีอาการเหล่านี้ก็กลับมาเป็นปกติเหมือนเดิม
เรื่องแบบนี้เป็นความเชื่อและแรงศรัทธาของแต่ละบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
เรื่องราวความเชื่อดูแล้วก็ต้องใช้วิจารณญาณกันด้วยส่วนวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์จูด้ง ที่มาอาจารย์
เราอาจารย์ไปแล้วอาจารย์มีธุระ ครับ ค่ะเดี๋ยวค่อยเชิญอาจารย์มาใหม่